ติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผลการเลือกตั้งนั้นออกมาแล้ว
ก็ทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงชนะการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่จัดขึ้นไปเมื่อวานนะฮะ
ก็มีคะแนนเอาชนะนายพินโยนิโรธ ห้าสิบเอ็ด ต่อ สิบเจ็ด เสียง แล้วก็มีบัตรเสียไปหนึ่งใบ
โดยมีผู้ลงคะแนนบางรายเนี่ยมาลงคะแนนในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากสโมสรเนี่ยตรงนี้แหละที่เขากำลังจะฟ้องครับ
ก็คือนายพิเดชอมรสุคนหรือว่าทนายออสหนึ่งในผู้รับสมัครการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็กล่าวว่า
การ ฟ้องร้องในครั้งนี้นะครับเกี่ยวกับกรณีนี้เนี่ยถือว่าผิดระเบียบการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับใบแต่งตั้งจากสโมสรสมาชิกเท่านั้น
แต่กลับพบว่ามันมีหลายสโมสรที่ใช้ใบมอบอำนาจแทนตรงนี้มันอาจจะผิดระเบียบนะคุณไกรสอนนะครับ
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับนายพิมเดชยังเปิดเผยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นโมคะหรือไม่
ไม่ใช่แค่ตัวเขาตัดสินคนตัดสินก็คือศาลครับศาลจะเป็นผู้ชี้ขาดว่าผิดแล้วก็เป็นโมคะหรือไม่
นั่นคือคำกล่าวอ้างของนายทนายออสนะครับ
บรรยากาศเมื่อวานนี้ช่วงก่อนการลงคะแนนเลือกตั้งช่วงบ่ายโมงเดี๋ยวแต่ว่าสายๆมันก็มีความเคลื่อนไหวนะครับ
ทั้งคุณวรวีมะกุดีนะครับอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งถูกตัดสิทธิ์จากการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ประเด็นหลักก็เรื่องนี้แหละเรื่องการ ผู้ที่จะมีสิทธิ์ลงคะแนนเนี่ย มาจากใบ รับมอบอำนาจ
แต่จริงก็คือตามกฎที่ทนายออสเขาบอกก็คือต้องเป็นผู้ได้รับการแต่งตั้ง
หลังจากนั้นพอปิดประตูแล้วก็ให้สื่อมวลชนออกมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ข้างในเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
จนกระทั่งมีการประกาศผลคะแนนออกมานะครับ
ตอนที่เขาเลือกตั้งกันอยู่นะครับนักข่าวก็ไปถามเพราะว่าทนายออสเนี่ยเดินออกมาก่อน
ผลยังไม่ทันประกาศเลยนะครับคือทนายออสเนี่ยก็บอกว่า กรณีที่เขาออกจากห้องเลือกตั้งค่อนข้างเร็วเนี่ยนะครับ
ไม่ได้รีบนะไม่ได้มีธุระที่ไหนแต่เขาบอกว่ารู้ผลคะแนนตั้งแต่ยังนับคะแนนไม่เสร็จอะ
ว่าค่อนข้างแพ้เยอะเพราะว่ามีทีมงานของอีกฝ่ายเนี่ยเก็บใบมอบอำนาจของสโมสรสมาชิก
แล้วก็มีตัวแทนไปลงคะแนนเสียงอันนี้คือสิ่งที่ทนายออสบอกนะ
อย่างไรก็ตามนะครับนายพีเดชยังกล่าวอีกว่าเขาเตรียมจะยื่นฟ้องต่อสาร
สำหรับกรณีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครั้งนี้ในวันศุกร์
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก็บ่ายโมงครึ่งซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้กับทุกคนทราบ
แล้วก็สื่อมวลชนจะไปทำข่าวด้วย อืมแต่ว่ามีรายงานข่าวล่าสุดออกมาไม่ ไม่นานนะครับ
ก็บอกว่าการเตรียมหลักฐานที่จะฟ้องร้องเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงอาจจะเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้านะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เผยถึงประเด็นนี้นะครับว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องคดีต่อศาล
หากคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ชอบธรรมหรืออยากให้ตนไปพิสูจน์ความจริงในชั้นศาลก็พร้อมชี้แจงครับ
เรื่องการทำงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ต้องเดินต่อไปนะครับ
เพราะว่าในวันที่ สิบสี่ นี้เราก็จะเปิดซีซั่นการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ
ส่วนเรื่องต่างๆซึ่ง หลายคนมีความข้องใจ เกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งก็ดี
คุณสมบัติของผู้ที่ลงรับสมัครเลือกตั้งก็ดี
อันนี้เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ
เราก็ห้ามใครไม่ได้แต่ก็มีความคิดว่าถ้าอะไรที่ท่านไม่เข้าใจหรือต้องการให้เราชี้แจง
หรือต้องการไปพิสูจน์
ทราบกันในศาลเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นั้นครับ

ในช่วงเวลาสี่ปีต่อจากนี้ก็ถือว่ายังมีภารกิจสำคัญอีกหลายรายการ
ทั้งการสารต่อผลงานของทีมชาติไทยชุดใหญ่
รวมทั้งหลายเสียงจากสื่อมวลชนแล้วก็คนในวงการฟุตบอลนะครับที่
อยากให้เอาจริงเอาจังสำหรับการพัฒนาฟุตบอลในระดับเยาวชนนะครับ
เพราะว่าดูจากในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องบอกว่าล้มเหลวนะครับสำหรับฟุตบอลในระดับเยาวชนของไทย
ทั้งในการแข่งขันระดับอาเซียนรวมทั้งชิงแชมป์เอเชีย
ฟนบอลอย่างเราก็อยากจะเห็นผลงานที่เป็นรูปธรรมสักทีนะครับ